สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
แข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้ค่ะแต่ถ้าจะให้แข่งบุญวาสนาเนี่ยท่าทางจะยากนะคะ
เหมือนกับสี่ราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้ค่ะ
เรียกว่าเป็นราศีที่มีโอกาสที่จะได้โชค
หลังจากที่ดาวสุกมีการโยกย้ายราศีได้ตำแหน่งสำคัญอย่างราชาโชคในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้ค่ะ
ราศีที่ดวงดีจะใช่ราศีของคุณผู้ชมหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ราศีแรกที่ดวงดีค่ะนั่นก็คือชาวราศีกรกฎค่ะชาวราศีกรกฎค่ะถือว่าเป็นราศีที่ได้รับอานิสงส์ผลดีนะคะจากการที่ดาวศุกร์โยกย้ายราศีในครั้งนี้แบบตรงๆเต็มๆเลยนะคะ
เหตุเพราะว่าดาวสุกค่ะจะมีการโยกย้ายราศีมาทับอยู่ในดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะคะ
ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎดีขึ้นอย่างมากเลยค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องที่ทำให้ชาวราศีกรกฎต้องเครียดหรือว่าตึงๆเข้ามาบ้างนะคะ
แต่พอดาวสุกมีการโยกย้าราศีไปแล้วค่ะอุปสรรคปัญหาในชีวิตก็คลี่คลายไปเยอะเลยนะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินค่ะช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะมีปัญหานะคะ
หรือว่าใช้เงินเยอะหรือว่ามีการติดขัดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่ะ
แต่ว่าในตอนนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีกรกฎก็จะดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมามากๆเลยนะคะ
แล้วขอให้ชาวราศีกรกฎเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมพร้อมรับเงินก้อนใหญ่ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่ช้าไม่นานนี้ได้เลยค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งราศีนะคะที่ดวงดีไม่แพ้กันเลยค่ะนั่นก็คือชาวราศีเมถุนค่ะ
ชาวราศีเมทุนนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีค่ะที่ดวงดีทางด้านการเงินค่ะ
ดวงชะตาของคุณนะคะมีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทางค่ะ
คือคุณอาจจะทำงานปกตินะคะควบกับงานเสริมอาจจะทำธุรกิจเสริมไปด้วยนะคะ
หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะรวมไปถึงในเรื่องของโชคลาภด้วยนะคะ
บอกได้เลยนะคะว่ามีโอกาสที่จะได้สูงมากแต่ว่าถ้าจะให้หมอไก่แนะนำนะคะ
ขอให้ชาวราศีเมทุนค่ะมันทำบุญสร้างกุศลบ่อยนะคะ
ก็จะมีโอกาสที่จะได้โชคลาภก้อนใหญ่นั่นเองค่ะราศีต่อมาที่ดวงดีค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีมังกรนะคะหลังจากที่ดาวศุกร์มีการโยกย้ายราศีในครั้งนี้นะคะ
เรียกว่าดวงชะตาของคุณเปิดเต็มที่แล้วนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ
ถ้าชาวราศีมังกรนะคะคิดว่าจะไปเสนองานไปสมัครงานไปดีลงานหรือว่าไปทำเรื่องอะไรสำคัญสำคัญเกี่ยวกับการงานค่ะ
ให้ทำตั้งแต่ในช่วงนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ เพราะว่าถ้าคุณเริ่มต้นลงมือทำสิ่งใดๆในช่วงนี้ค่ะ
ในช่วงที่ดวงดีนี้นะคะก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ง่ายค่ะ
อีกหนึ่งราศีนะคะที่ดวงดีไม่แพ้กันเลยค่ะนั่นก็คือชาวราศีตุลนะคะ
สำหรับชาวราศีตุลค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีนะคะที่ดวงชะตาดีอย่างมากเลยค่ะ
หลังจากที่ดาวศุกร์มีการโยกย้ายราศีไปแล้วนะคะในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดวงชะตาดีมากเลยค่ะ
งานที่คุณทำตอนนี้นะคะจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีอุปสรรคหรือว่าคุณอาจจะต้องล้มลุกคลุกคลานบ้างนะคะ
แต่ว่าในตอนนี้เรียกว่าดวงชะตาดีอย่างมากมากเลยนะคะถ้ามีปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงานการเรียนการศึกษาหรือว่าธุรกิจในช่วงที่ผ่านมานะคะ
ในช่วงนี้ปัญหาทุกอย่างค่ะก็จะเริ่มคลี่คลายนะคะและความสำเร็จก็จะเข้ามาแทนที่นั่นเองค่ะ
หมอไก่ขอแสดงความยินดีกับทั้งสี่ราศีผู้โชคดีนี้ด้วยนะคะแล้วถ้าจะให้ดวงชะตาดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ทั้งสี่ราศีหาโอกาสในการไปทำบุญตักบาทหรือว่าจะเป็นการถวายผ้าไตรจีวรผ้าห่มองค์พระประธานก็ได้นะคะ
เพราะว่าอันนี้ส่งผลบุญค่ะจะหนุนนำทำให้ดวงชะตาของคุณที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิศเกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม
กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง